แม่ทำไมข่าวมันคนละขั้วกันเลยล่ะคะ
เมื่อกี้เพิ่งจะแบบยินดีใจฟู

ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาถึงหน้าบ้าน
อีกฝั่งนึงก็นั่งเล่นอยู่หน้าบ้านเฉย

ดาบยาวเท่านี้ เอามาฟันค่ะ ครับ

นี่ก็บอกรักกันอีกรูปแบบหนึ่งหรือเปล่า

มาฟันดาบรำดาบกันอยู่แบบนี้ค่ะ

มาหยามถึงหน้าบ้านแล้วฟันแบบเงื้อแบบโอ้โห

ท้าคนในบ้านคว่างบางอย่างเข้าไป

นาทีจังหวะที่กำลังจะขี่รถหนีในบ้านเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันไง

แล้วทีนี้มันก็กลายเป็นว่าไม่ยอมกันทั้งสองฝ่าย

แต่ท้ายที่สุดคือต้องเข็นมอเตอร์ไซค์ออกไป

แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าโดนหาเรื่องถึงบ้าน

แล้วคือนั่งเล่นกันปกติเลยไม่เคยหาเรื่องใครนะคะ

มีฝั่งที่ขับรถมาค่ะมาหาเรื่อง
ทีนี้แม่กับพ่ออยู่ในบ้านค่ะเขาไม่ทราบอะไรเลยแล้วบอกพิกัดด้วยนะคะว่าพิกัดท้ายบ้านใหม่ที่สมุทรปราการเอาฝากเจ้าหน้าที่ดูแลสอดส่องตรงนี้หน่อยนะคะไม่อยากให้มีแบบ
ถือมิดดาบแล้วเที่ยวไปไล่ฟันกันแบบนี้ค่ะ